พาไปโคราชผมยังออกจากโคราชไม่ได้

มีที่ไหนอะไรนะ คือชาวนาเขาบอกว่านาปรังอะน้ำมันน้อยทำยังไงดี
ไม่ปลูกแล้วข้าวนาปรังไม่ทำแล้วปลูกต้นดอกรักดีกว่าโอ้ยราย
ได้งามวันละพันทีเดียวครับ
เก็บขายได้ทุกวัน นี่ เหรอคะ
อากาศเนอะช่วงนี้เดี๋ยวมันก็เข้าหน้าแรงใช่ไหมคุณ น้ำก็ไม่มี ถูก
ชาวนานจะปลูกข้าวจะพึ่งข้าวอย่างเดียวก็ไม่ไหวฮะ
ต้องหาอาชีพเสริมก็เลยคิดเออปลูกดอกรักดีกว่า
ตราบใดที่เรายังต้องไหว้พระทำบุญกันอยู่
เรื่องของดอกรักเอาไปร้อยมาลัยมันยังคงขายได้ทุกวันอยู่แล้วนะฮะ
คุณที่เขาทำเนี่ยคือคุณสมจิตศรีพลกรังอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว
เป็นชาวบ้านเกษตรกรบ้านประสาทเหนือหมู่แปดตำบลทานประสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมานะฮะ
ใช้พื้นที่ตรงนี้เขาเคยทำข้าวปลูกข้าวนาปรังคุณผู้ชม
เปลี่ยนแล้วกันไม่ใช่แล้วไม่เอาไม่ทงทำนงทำนานแล้วเปลี่ยนมาเป็นแปลงปลูกต้นดอกรักดีกว่า

เออช่วงนี้เขาบอกว่าดอกรักมันเป็นพืชที่ทนแรงได้ดีไงคุณใช้น้ำน้อย
มันก็เหมาะกับสภาพพื้นที่ของเขา
นะฮะดอกรักมันมีหลายสายพันธุ์นะคุณผู้ชม ใช่
ตัวคุณสมจิตเขาเลือกปลูกพันธุ์รักแก้ว

พอเอาไปทำเป็นพวงมาลัยเออมันก็สวยฮะ
เป็นพันธุ์ที่นิยมปลูกกันมากที่สุดนะฮะ
กิโลกรัมละเท่าไหร่รู้ไหม แปดสิบถึง เท่าไหร่

ขยายพันธุ์ด้วยกิ่งเอากิ่งไปตัดต่ออะไรก็ว่ากันไป
ก็สามารถนำไปขายได้อีกกิ่งละห้าบาทนะฮะ
สาเหตุที่ปลูกดอกรักในช่วงหน้าแรงเพราะว่า
ข้อดีมันเจริญเติบโตได้กับดินทุกชนิด
เป็นไม้ที่ทนต่อความแห้งแรงได้เป็นอย่างดี
เขาปลูกเอาไว้หนึ่งร้อยห้าสิบต้น

ที่สำคัญนะคุณผู้ชม ตอกรักเนี่ยนะ ค่ะ
มันเป็นดอกที่คนไทยต้องการตลอดทั้งปีเพราะอะไร
อย่างที่ผมบอกไปว่ามันเอาไปร้อยพวงมาลัยได้
งานบุญทุกอย่างมันต้องใช้พวงมาลัยหมดถูกไหม
ใช่ใช้ดอกรักนี่แหละเป็นส่วนประกอบหลักเลย
อุบะหรือว่าเป็นตัวมาลัยทำเป็นระบายเป็นระยงระยางก็คือ
คงไหว้ครูก็ต้องทำเป็นพานพุ่มอะไรกันไปก็ใช้ดอกรักหมดเลย
แน่นอนมันขายได้ทุกวันนะคุณผู้ชม
สามารถนำไปประดิษฐ์อะไรต่างนานานะ
ก็เลยเป็นที่ต้องการของตลาดตลอดทั้งปีครับ
น้ำไม่มีใช่ไหมก็ปลูกได้เพราะใช้น้ำน้อยไง
ก็น่าจะรายได้ดีกว่าการปลูกข้าวนาปรังในช่วงนี้ ถูกต้อง
ช่วงไม่มีน้ำก็ลองปลูกต้นดอกรักแทน

นอกจากได้รายได้แล้วดิฉันยังพบว่ารักแท้มีอยู่จริงด้วย
จริงค่ะอยู่เต็มไปหมดเลย